ไปดูวัดใจกันอีกวัดหนึ่งก็แล้วกันไม่ใช่วัดที่พูดถึงนะ
หมายถึงแยกวัดใจอีกที่คือที่นครราชศรีมาโคราชค่ะ
คุณผู้ชมลองดูแล้วกันว่าคันหนึ่งมาทางตรงอีกคันหนึ่งมาอีกทาง
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมาเร็วมาก

หลังเกิดเหตุเดี๋ยวดูอุบัติเหตุอีกทีหนึ่งค่ะ

คันที่มาชนนะฮะ ใช่ไม่มีแตะเบรกเลยจริงจริง
ทางแยกแบบนี้เราควรจะชะลอไหมคะ
คันที่ขี่มาคือผู้ชายใส่เสื้อสีขาวนะฮะ
ส่วนคันที่ถูกชนเป็นสาวโรงงานแน่นิ่งอยู่กับพื้น
สักพักอย่างที่เห็นนะฮะว่าผู้ชายใส่เสื้อสีขาวไปยกรถฮะ
คนแถวนั้นก็คิดว่าผู้ชายใส่เสื้อสีขาวเนี่ย
จะยกรถไปจอดข้างทางก่อนแล้วเดี๋ยวมาช่วยเหลือคนเจ็บ
ปรากฏไม่เลยฮะ ขี่หนีใช่ค่ะ ได้ยินที่เขาตะโกนบอกไหมว่า
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนอะ แล้วก็ขี่ออกจากจุดเกิดเหตุไปเลยนะคะครับ
เห็นเหตุการณ์ตกใจเฮ้ยไอ้ไปไหนเนี่ยนะฮะ
นี่แหละค่ะสาวโรงงานรายนี้ที่ถูกชนคือนางสาวสุภาพรอ่อนละมุน
อายุยี่สิบสามปีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มากำลังจะกลับบ้าน
เอาจริงมากันสองคันกับแฟนนุ่มนะเพราะแฟนนุ่มเนี่ยเขาขี่ตาม
ก็คือนายอัธเดชค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปีขี่ตามหลังแฟนสาวตัวเองนี่แหละมาติดติด
ตรงจุดนี้เป็นสี่แยกกลางซอยซอยสืบสิริสามสิบนะคะ
อยู่ในอำเภอเมืองนะคะจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยก็เรียกกันแหละว่าแยกวัดใจ
เพราะเหตุการณ์มันก็อย่างที่เห็นใครขับมาแถวนี้เนี่ยนะคะ
ต้องระวังมีมอเตอร์ไซค์นะคะที่บอกว่ามาด้วยความเร็วสูงคันนั้น
คนขี่ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ไปแล้วหลังชน
ตอนนี้นางสาวสุภาพรนะคะตอนนั้นนี่ก็ล้มบาดเจ็บหัว
บอกว่าตอนชนเนี่ยชาวบ้านบอกเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
แฟนนุ่มรีบเลยจอดรถแล้วก็วิ่งลงมาดูแฟนสาวของตัวเองค่ะ
เสื้อขาวคนที่ขี่มาชนเนี่ยเหมือนทำท่าจะช่วยแต่สุดท้ายขี่ไป
เหตุการณ์นะคะชาวบ้านบอกว่าเกิดอุบัติเหตุแบบนี้บ่อยแล้วเหลือเกิน
ต้องการให้มีการมาสร้างเนินลูกระนาดได้ไหม
จะได้ช่วยชะลอความเร็วหรือหาป้ายสัญญาเตือนอะไรก็ได้
ให้มันชัดเจนกว่าที่มีอยู่ตอนนี้ป้องกันเหตุซ้ำซ้อน
วันเกิดเหตุแฟนสาวขี่รถนำหน้าไปเขาขี่ตามหลัง

แต่รถอีกคันนึงออกมาเร็วมาก
แล้วพอตะโกนเรียกอยู่ดี
เหมือนว่าจะช่วยกลายเป็นขี่รถหนีไปซะอย่างนั้นค่ะ
เมื่อกี้ดูภาพแฟนนุ่มเนาะที่กำลังอยู่กับแฟนสาวอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะบาดเจ็บหนักเลยนะคะแฟนสาวเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ว่าจะเป็นขาข้างซ้ายหักข้อมือขวาก็หัก

แล้วต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นการด่วนด้วยค่ะ
เขาเขาจับรถเขาไม่ได้มาสนใจ ใช้คู่กรณีน่าจะ

ว่าตัวของผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ย ปัญหาเยอะแน่นอนครับเพราะว่าเขาเป็น เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเขาต้องรับผิดชอบ ตัวลูกแล้วก็แม่แม่เขาแล้วแม่เขาก็มีน้องชายด้วย ที่เขาต้องรับผิดชอบ ครับ
อืมนี่แหละค่ะเธอเจ็บหนักเลยนะคะ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ย
เขามีการเอาไปโพสต์ลงโซเชียลเลยนะคะ
บอกว่าไปแชร์ตามกลุ่มเพจต่างเพราะอะไร
ต้องตามหาตัวคนชนมาให้ได้เพราะว่าหนีไป
พี่คนที่เอาไปโพสต์นะฮะแล้วก็มีภาพวงจรปิดอยู่นะฮะ

บอกแบบนี้บอกว่าโอ้โหเกิดอุบัติเหตุใหญ่เดือนละครั้ง
ไม่นับยิบย่อยนะแล้วก็แต่ก่อนมีลูกละนาดเห็นไหม

และทีนี้ทางชุมชนเขาไถออกเพราะอะไรรู้ไหม
นำชุมชนถ่ายออกเพราะว่าชาวบ้านร้องเรียนเหมือนกัน
ว่ามีลูกละนาดก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุ
มันเหินเหรอคะ เออมันเหินฮะแต่ทีนี้
พอมาทำลูกละนาดใหม่เป็นลูกละนาดลูกแค่นี้

จุดนี้ต้องแก้ด้วยวิธีอื่นหรือเปล่า
สัญญาณไฟหรือเปล่าติดสัญญาณเตือนหรือเปล่า
หรือว่าทำจุดให้รู้ว่าต้องเป็นจุดชะลออะไรหรือเปล่า
เขาบอกว่าล่าสุดทางด้านคู่กรณี
มีการติดต่อมาขอเจรจากับตัวผู้เสียหายแล้วนะคะ
แล้วก็อ้างแบบนี้ว่าตัวเขาจะรีบไปซื้อของไม่ได้ทันระวัง
ก็ยอมรับตกใจแหละหลังเกิดเหตุ

แต่ก็ยืนยันว่ายังไงก็จะขอรับผิดชอบค่าเสียหายให้นะคะ

เรื่องค่าเสียหายต่างนานาว่าจะรับผิดชอบกันอย่างไร
เขาติดต่อคนที่โพสต์มาในโซเชียลนะ
ฝากลบคลิปก่อนแล้วก็บอกว่า
ผมตกใจฮะผมเลยหนีนะครับ